คุณผู้ชมคะมาที่ประเด็นเรื่องของแม่น้ำหนึ่งกันหน่อยนะคะ

แต่จะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้แม่น้ำหนึ่งเซ็งอีกแล้ว
คือแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเขามีโครงการสร้างพญานาคใช่ไหม

ปรากฏล่าสุดนี่โดนกล่าวหาว่าไปก่อสร้างโดยไม่ขออนุญาต
แม่น้ำหนึ่งบอกเอายังไงล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปตรวจสอบมาให้แล้วนะคะ
เราไปคุยกับนายมนชัยเติมขุนทศ
เขาไปร้องให้สารวัตรสอบสวนสพด่านขุนทศ
หาผู้กระทำความผิดที่มาก่อสร้างพญานาคโดยไม่ขออนุญาตที่พื้นที่ตำบลกุฎพิมาน
คือมันเป็นพื้นที่หมู่สิบสี่ที่มันเป็นรอยต่อกับหมู่สิบ
ไปตรวจสอบดูปรากฏว่าชื่อเจ้าของบริษัทที่ก่อสร้างเนี่ย
ชื่อบริษัทเครื่องรางความรวย แปดสิบแปด จำกัด
มีนางพิรดาธนโชจินดาหรือแม่น้ำหนึ่งเป็นเจ้าของ

นายมนชัยบอกว่าต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
แม่ของแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเขาเป็นเจ้าของที่ดิน
ผืนที่กำลังก่อสร้างพญานาคอยู่นี่แหละ
เขาเดินทางมาติดต่อขอข้อมูลที่อบตกุฎพิมาร
จะยื่นเอกสารขออนุญาตสร้างพญานาคแล้วก็อาคารในที่ดิน
เจ้าหน้าที่ก็แนะนำเรื่องการเตรียมเอกสารในการยื่นขออนุญาตไปแล้วว่า
เออมันต้องใช้เอกสารที่มีวิศวกรรับรองแบบในการสร้างอาคารนะ
แล้วก็เอกสารต่างนานาทางแม่ของแม่น้ำหนึ่งเนี่ยรับทราบแล้ว
อนุญาตเจ้าหน้าที่ให้เวลาดำเนินการเนี่ยสามสิบวัน
ระหว่างนี้นายกอบตกุฎพิมารก็เลยสั่งระงับการก่อสร้างพญานาคไว้ก่อน
ตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารปี สองห้าสองสอง นะคะ
ซึ่งจากการสืบสวนของตำรวจสพด่านขุนทศเนี่ย
ก็คือบริษัทนี้เนี่ยมีคนงานอยู่ประมาณห้าสิบกว่าคน
เปิดจำหน่ายวัตถุมงคลบังหน้า
คนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกได้ก็ต้องเช่าบูชาวัตถุมงคลเป็นจำนวนเงิน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ถึงจะเป็นสมาชิกเว็บไซต์ของแม่น้ำหนึ่ง
ที่เขามีการบอกตัวเลขใบตัวเลขต่างนานา
อันนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจพูดมานะ

ก่อนหน้านี้มันเคยมีคดีของแม่น้ำหนึ่งอยู่
อย่างที่ท่านทราบแม่น้ำหนึ่งเขาก็ไปรับทราบข้อหาแล้ว
เรื่องมีคลิปแล้วก็ไปโพสต์แนะนำเชิญชวน

ไม่เคยเกี่ยวข้องกับพวกหวยใต้ดินพนันออนไลน์เนี่ย

แต่อันนี้ในส่วนของพญานาคที่สร้างเนี่ยอันนี้คนละส่วนนะฮะ

ที่ดินเนี่ยเป็นที่ดินของส่วนบุคคลอันนี้ใช่

ไปยื่นขออนุญาตเอาไว้แล้วเพื่อจะสร้างอันนี้ใช่
แต่กระบวนการขั้นตอนการอนุญาตมันยังไม่เสร็จสิ้นเรียบร้อย

แต่มันเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าพญานาคสร้างไปแล้ว
ใช่ก็เลยต้องระงับการสร้างชั่วคราวก่อน
นั้นก็ต้องมีการไปแจ้งความแล้วก็สั่งระงับการก่อสร้าง

ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับเรื่องการสร้างพญานาคที่กำลังตรวจสอบนะคะ

เรื่องพญานาคนะฮะ